อะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมมาดูภาพถ่าย
บางท่านก็เห็นเป็นเจ็ดบ้างบางท่านก็เห็นเป็นแปดบ้าง
คุณผู้ชมลองดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ
ยกมือสาธุท่วมหัวเลยคุณผู้ชมดูภาพนี้ สาธุเก้าเก้า
มีโชคมีลาบแล้วกันนี่ครับคุณผู้ชมเห็นเป็นกี่องค์ที่พระรูปนี้
ท่านอุ้มหลวงพ่อบึงสามพัน พี่อุ๋ยนับอยู่ใช่ไหม นับอยู่ค่ะ
ยังตาลายอยู่ เออบางท่านก็เห็นเป็นเจ็ดบางท่านก็เห็นเป็นแปด
นะครับ คือภาพที่เห็นเนี่ยเขาเกิดขึ้นในพิธีสมโภชหลวงพ่อบึงสามพันครับนะฮะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับแต่ภาพนี้นะมีทางด้านของผู้ใหญ่บ้านคือนายสุดใจชื่นชมอายุห้าสิบแปดปีท่านถ่ายเอาไว้ซึ่งเดินทางไปร่วมพิธีอัญเชิญหลวงพ่อบึงสาม
พระคู่บ้านคู่เมืององค์จริงที่วัดดงสมโพธิเพื่อเป็นประธานนะครับ
เป็นประธานงานสมโพธิหลวงพ่อบึงสามพันอำเภอบึงสามพัน
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนะครับนี่ฮะ คือตอนที่เขาถ่ายเนี่ย
ท่านบอกว่าก็ใช้โหมดการถ่ายภาพปกติทุกรูปก็ปกติดีแล้วก็ถ่ายติดต่อกันหลายรูปด้วย
แต่มีรูปหนึ่งรูปเมื่อสักครู่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านถึงกับตะลึงและขนลุก
เพราะถ่ายติดพระพุทธรูปแยกร่างออกมาเป็นแปดองค์นะฮะ
ท่านได้อุ้มนะอุ้มหลวงพ่อบึงสามพันธุ์ลงมา
ผู้ใหญ่บ้านก็ยกมือถือออกมาถ่ายรัวครับแล้วก็เกิดเป็นภาพ
อย่างที่เราได้เห็นเป็นภาพปฏิหาร
ผู้ใหญ่บ้านยืนยันผมไม่ได้ตัดต่อมันเกิดขึ้นเอง
จริงมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพ
เรื่องของกล้องอะไรก็ได้แหละแต่ชาวบ้านรวมทั้งตัวเขาเอง
เขาเชื่อเหลือเกินว่านี่คือปฏิหารของหลวงพ่อบึงสามพันธ์
แม้แต่พระมหาสุนทรที่อุ้มหลวงพ่ออยู่เนี่ยท่านก็เชื่อว่านี่คือปฏิหารครับ
เพราะว่าน้ำหนักขององค์พระตอนที่อุ้มเนี่ยเฮ้ยท่านบอกว่าทำไมมันเบาผิดปกติ
คือจริงแล้วต้องใช้คนอุ้มหลายคนแต่ท่านบอกว่าเบาเหลือเกิน
น่าจะเป็นปฏิหารที่ท่านได้สร้างขึ้นมาให้คนได้รับรู้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลคุณผู้ชมจะเชื่อไม่เชื่อหรือไม่อย่างไรก็สุดแท้แต่
แต่คนที่เขาอยู่ในงานและคนที่เขาถ่ายภาพรวมทั้งหลวงพ่อที่อุ้ม ท่านก็เชื่อแบบนั้น

แปดเหรอ แปดใช่ไหมอืม สาธุสาธุแล้วกันครับ แปดใช่ไหมคะ อ่า